คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุความคืบหน้ากันหน่อยนะฮะที่มีรถกระบะนะครับ
ที่บรรทุกนักศึกษาฝึกงานไปแล้วก็ไปประสบเหตุทำให้เทกระจาดเสียชีวิตกันไปสิบสามศพ
ล่าสุดคนขับรถเขาฟื้นแล้วเขาไม่ตายแล้วเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เมาแต่ขับรถมาเร็วมาก
ต้องการจะแซงไปทางขวาแต่จังหวะแซงไปปุ๊บไปเจอรถพอดีก็เลยหักซ้ายแบบกระทันหัน
แล้วเขาบอกว่าภาพมันก็ตัดไปเลยแล้วก็กลายเป็นที่เราเห็นในคลิปตามที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
คือผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์สำหรับคนขับรถเนี่ยออกมาแล้วนะ

มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนด
แต่ว่าวัดตอนหกโมงเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืน มันเลยไปนานแล้ว

แล้วพอฟื้นมาเขาบอกกับพ่อเขาว่าเขาอยากตาย
เหมือนกับที่เขาทำให้น้องทั้งสิบสามคนต้องตาย
นอนร้องไห้ตลอดเวลาพอรู้ข่าวว่ามีคนตายเยอะขนาดนั้นนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับการสพบางแก้ว
ก็พูดถึงความคืบหน้าของคดีนี้
ได้มีการสอบสวนแล้วรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเอาไว้แล้ว

ส่วนนายนิตยาสุขจันทร์คนขับกระบะตอนนี้ยังไม่ได้มีการสอบปากคำเพราะว่ายังคงบาดเจ็บสาหัสนอนรักษาตัวอยู่
แต่ว่าโดนสี่ข้อหานักเหมือนกันนะครับเรื่องของการดื่มสุราคนขับรถนี้แพทย์ได้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดแล้ว
แต่เขาไปตรวจตอนหกโมงของยี่สิบเก้ากันยายน
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ๒๘ต่อเนื่องเช้า๒๙ประมาณสักเที่ยงคืน
ซึ่งมันก็เลยมาหลายชั่วโมงปรากฏว่าก็ไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนด

เรื่องต้นก็ต้องถูกดำเนินคดีกับคนขับรถคนนี้หลายข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บและถึงแก่ความตายนะครับแล้วก็ขับรถโดยประมาทสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินรวมไปถึงความผิดฐาน
ให้คนนั้นนั่งท้ายกระบะด้วยนะครับก็โดนหลายข้อหาเหมือนกันทางด้านของในเลิศสุขจันทร์ครับอายุห้าสิบห้าปีซึ่งเป็นพ่อของคนขับกระบะคนนี้
เขาบอกว่าลูกชายฟื้นมาแล้วบอกกับเขาว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีรถข้างหน้าขับช้า
เขาขับมาเลนกลางตัวคนขับรถก็เลยจะหักออกขวาเพื่อแซงไปแล้วขับมาค่อนข้างเร็วมาก
พอหักออกขวากลับไปเจอรถอยู่ข้างหน้าก็เลยหักหลบแล้วมันเสียหลักปัดไปหมุนไปทางซ้าย
แล้วหลังจากนั้นภาพมันตัดเขาก็ไม่รู้เรื่องอีกเลยนะฮะแล้วพอฟื้นมามารู้ว่ามีคนเจ็บคนตายเขาเสียใจมาก
ตัวคุณพ่อเองก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ดีใจว่าลูกชายไม่ตายไม่ได้ดีใจเลย
แล้วเสียใจกับเหตุการณ์นี้ดูภาพแล้วพูดไม่ออกเลย ขอโทษครอบครัวคนสูญเสียทั้งหมด
พยายามจะไปดูแลคนสูญเสียให้ได้เท่าที่ทำได้แล้วฝากขอโทษแทนลูกชายของผมด้วย
อันนี้พ่อคนขับกระบะเขาบอกมานะครับเท่าที่ถามลูกเมาหรือเปล่าบอกพ่อมาซิ
ลูกบอกว่าผมไม่ได้เมาพ่อแต่ผมขับรถเร็วมากนะพอลูกชายรู้เรื่องว่ามีคนตายถึงสิบสามคน
เขาบอกว่าเขาอยากตายเขาอยากตายเหมือนกับที่ทำให้น้องทั้งสิบสามคนต้องตาย
ทุกวันนี้นอนน้ำตาไหลตลอดเวลาพ่อเนี่ยทำได้เพียงแค่ปอบลูกว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
มันเกิดขึ้นไปแล้วสุดท้ายต้องทำใจไปฟังเสียงนะฮะ
ก็เสียใจนะครับก็ไม่ใช่ว่าถึงลูกผมจะรอดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะดีใจ
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะผม
เพื่อที่จะไปดูแล ผู้สูญเสียครับ
ก็จะทำเท่าที่ทำได้ครับ
อยากตายเมื่อรู้ว่าเพื่อนเขาตาย
เพราะสมัยเขาไม่ตายด้วยก็อยู่เขา

ตอนนอน

เหตุการณ์นี้ไม่มีใครไม่เสียใจ คุณ พ่อเองก็ก็เสียใจมากถึงกับร้องไห้คือก็ลูกทำคนตายต้องสิบสามคน นะฮะ ค่ะ อืม คุณผู้ชมนักข่าวของเราไปพูดคุยกับญาติของคนที่ก็ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือนายพุทธพงศ์รินรมหรือนายเปาอาเปาอายุเอ่อเป็นนักศึกษาฝึกงานเหมือนกันนะคะได้รับ บาดเจ็บสาหัส อืม
ยังไม่ค่อยจะดีขึ้นเบื้องต้นหมอดามขาแขนที่หักแล้วก็เย็บแผลที่ฉีกขาดบริเวณข้างลำตัวแล้วก็ปากให้น้องแล้วซึ่งน้องเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะโต้ตอบได้หมอให้รอจนกว่าน้องแข็งแรงกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะมีการผ่าตัดสมองนะคะทีนี้สิ่งที่ครอบครัวกังวลแล้วก็บอกผ่านผู้สื่อข่าวของเรามาก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในการรักษาเพราะใช้สิทธิ์บัตรทองในการรักษา
ษาตัวน้องและจะหมดอายุในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะคะเดี๋ยวโทรสอบถามเลขาธิการสปสช.ก็คือสิทธิ์บัตรทองนั่นแหละ
บัตรทองไม่มีวันหมดอายุนะคะ ฝาก บอกครอบครัวแบบนี้นะคะใช่ ครับ
ครอบครัวบอกว่าจะต้องมีการจ่ายค่ารักษาเองคืนละ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาท
ยืนยันว่าไม่โกรธคนขับแต่อยากให้ญาติของคนขับเนี่ยมาถามถ่ายอาการบ้าง
ตู้ก็จนมองหน้าว่า ผมน่ะประนมมือมาทำไม
ถึงจะนิดหน่อยก็ตาม
แต่ก็ยังมีความหวังก็ยังดีกว่า
เขายังใช้สิทธิ์ของ บัตรทองอะไรเนี่ยนะ
คือ จะหมดเขตพรุ่งนี้ครับเจ็ดสิบสองชั่วโมง
แล้วหลังจากนี้ไปเราทางเราไม่มีค่าสำรองที่จะใช้จ่ายเอง
หมายถึง รักษาพยาบาลฉุกเฉินบัตรทอง
ไปโรงพยาบาลเอกชนจะหมดพรุ่งนี้เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะ
ทีนี้ทางบริษัทที่น้องทั้งสิบเก้าคนไปฝึกงานเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เราก็ไปดูที่ที่นี่ด้วยนะ
ปรากฏว่าปิดทำการค่ะเจ้าของอู่แล้วก็พนักงานเนี่ย
ไปร่วมแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ใช่ครับ
ทีนี้ลองไปพูดคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะว่า
มันมีลางบอกเหตุหรือว่ามีอะไรบอกมาก่อนไหม
นี่คือนางนิตยาธานนท์นะคะเป็นชาวเยอะโสธรแม่ของนายโชคชัยหรือว่ากล้องหนึ่งในผู้ตาย
แม่เนี่ยช่วงกลางวันค่ะแม่นั่งเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนบ้านชั้นสองแม่จำได้แม่นเลยว่าฝีเท้าหนักๆแบบนี้คือฝีเท้าของลูก

แล้วมันเสียงเท้าใครไม่พอนะคะตกค่ำค่ะ
หมาจากไหนไม่รู้มาเห่าหอนอยู่ที่บ้านรอบบ้าน
ไม่มีสาเหตุให้สามีไปไล่หมาก็ไม่ยอมไป
จนกระทั่งตีหนึ่งโทรศัพท์ก็มาถึงค่ะว่า
ลูกชายเสียชีวิตแล้วนะคะ
แม่ของนายสุริยันหรือว่านายกอล์ฟ

แม่เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้เป็นพ่อที่มีอาชีพขายไอศกรีมอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
สร้อยคอที่ห้อยพระเครื่องอยู่เป็นประจำขาด
ร้อยวันพันปีไม่เคยขาด

มันต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับครอบครัวแน่
เพราะว่าพ่ออยู่กรุงเทพไงขายของขายไอศกรีมอยู่

สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเหตุร้ายขึ้นจริง
เพราะว่าทราบข่าวว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิตกับเพื่อนรวมสิบสามศพ

นั่งซ้อนข้างนั่งข้างหลังอะกระบะหลังเนี่ยสิบสามคน ตายหมด อืม
ส่วนคนที่รอดคือคนที่นั่งอยู่ในตัวรถทั้งหมด

ครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ